การบันเทิงค่ะจะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนก็ได้เห็นความสามารถของดาราหลากหลายแง่มุมกันไป

งัดความสามารถพิเศษขึ้นมาโชว์เพียบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่โลกออนไลน์

หรือจะเป็นการโชว์ลีลาแอดเวนเจอร์ค่ะ
กับการกีฬาด้วยตัวเองที่ชื่นชอบด้วยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องเข้าครัวทำอาหารคุณผู้ชม

ฮัลโหลเซไฮจ้าคุณเต้ยจรินพร
ที่บอกว่าช่วงนี้ที่ไม่ได้ไปถ่ายละครมาเกือบหนึ่งปีนะ
พี่จ๋าพี่จ๋านอกจากจะเห็นว่าหนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วนะคะ
อีกหนึ่งสกิลที่หนูเนี่ยเพิ่มมา
คือการเข้าครัวทำอาหารจ้า
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
หลายคนงงคุณผู้ชมงงเราก็งง
เพราะสาวเต้ยเองก็บอกว่าคนใกล้ชิด

ช่วงนี้ก็จะเริ่มมาสนใจเรื่องการทำอาหารมากขึ้นค่ะ
คือเมื่อก่อนไม่เคยทำอาหารเลยค่ะ
แต่ว่าพอหลังก็เริ่มทำขนม
เริ่มแบบเอ่อเอาแบบ เอ่อผักเคลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่มันมีความเป็นแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
มาลองปรุงอาหารดูก็เริ่มทำได้
พอทำครั้งนึงกินได้นี่น่ะอะไรอย่างนี้

คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่สนิทกับเต้ยเขาก็จะตกใจว่า

มีเริ่มมี skill แม่บ้านแม่เรือนขึ้นมาบ้างค่ะ
หนูจะเหมือนแบบว่าหลงตัวเองหรือเปล่าถ้าตอบไปว่ามันอร่อยอะหลงตัวเองหรือเปล่า

นี่ดูเผินเอ๊ะเตรียมแต่งงานนะเปล่า
เออเป็นแม่บ้านแม่เรือนขนาดนี้

ต้องถามพี่แจ๊คแล้วล่ะ
โยนมานะคะเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีละกัน
ส่วนเรื่องละครก็ปลายเดือนนี้นะคะ

กับสาวเต้ยจรินพรคนนี้